โควิดสิบเก้าเนี่ยทำให้เราจะต้องหันมาตรวจสอบหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนเรื่องของการจัดการโรงพยาบาลสนาม
เรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยไปจนถึงเรื่องของการทำศพ
ล่าสุดเราต้องตรวจสอบเรื่องของการทำศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กันแล้วนะคะ
เรื่องนี้คุณศิราเจนจาคะสสจากฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขาเอาหลักฐานค่ะ
หลักฐานนี้แสดงว่า โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเรียกการจัดเก็บค่าทำศพ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเห็นไหมคะ
ต่อศพนะคะนี่คือการจัดการศพทั้งหมดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ใช่ หลักฐานชิ้นนี้ก็คือใบเสร็จโอ้โห
คุณศิระเจนจาคะสสจากพรรคพลังประชารัฐ
เอามาโพสต์ไว้พร้อมกับตั้งคำถามไปถึงโรงพยาบาลรัฐชื่อดังแห่งหนึ่ง

แล้วก็เรียกร้องให้ทางโรงพยาบาลตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวที่ฉันอ่านตามโพสต์เลยนะ
บนความทุกข์ของประชาชนที่ต้องสูญเสีย
คนในครอบครัวเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
แต่มีคนอีกกลุ่มนึงมาหาประโยชน์บนความตาย
ลักษณะซ้ำเติมคิดการบริหารในการทำศพ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ราคาแพงเกินไปหรือไม่
อยากให้ทางโรงพยาบาลออกมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อไม่ให้ประชาชนต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
เอาสถานที่ไหนนะคะหรือว่า
ญาติผู้เสียชีวิตท่านไหนที่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้

เพื่อที่จะได้เข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
และเราจะต้องเสียเงินส่วนนี้จริงหรือไม่
พอพูดถึงเรื่องของการทำศพแล้วนะคะ
ด่านสุดท้ายที่คอยจัดการศพก็คือสับปะเหลอค่ะ
หลายคนเป็นห่วงนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ
หลายคนยังไม่ได้ฉีดนะสำหรับสับปะเหร่อ
หนึ่งในนั้นคือนายมานพอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นมรรคทายกของวัดและเป็นผู้ช่วยสับเปลอของวัดคลองส่งน้ำ

คุณมานพบอกว่าวัดคลองส่งน้ำเป็นหนึ่งในวัดไม่กี่แห่ง
อำเภอเมืองที่รับเผาศพโควิด
เผาทุกวันเผาต่อเนื่องเป็นสิบศพแล้ว
แต่จนถึงตอนนี้ทั้งพระทั้งเนรทั้งมรรคทายกทั้งสับปะเหลอ
ยังไม่มีใครได้รับการฉีดวัคซีนเลยสักคน
ทั้งที่แจ้งรายชื่อจองฉีดวัคซีนไปสามเดือนแล้ว
แต่ได้รับคำตอบบอกวัคซีนยังไม่มา
หรือไม่ก็ยังมีวัคซีนไม่เพียงพอ
วิงวอนไปถึงรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดหาวัคซีน
ให้พระให้เนรและบุคลากรของวัดโดยเร็ว
ถึงแม้เราจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลหรือเปล่า

แต่ว่าท่านก็ทำหน้าที่ไงคะ
ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการศพโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ
ก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะคะแล้วก็ทำงานหนักจริงช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม